คุณผู้ชมครับตลอดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่ในไทยนั้นต้องเจอความแปรปรวนสภาพอากาศอย่างหนักเลยทีเดียว
สิ่งที่ตามมาก็คือภัยพิบัตรอย่างเช่นน้ำท่วมนะครับที่เราเห็นเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่
จากในไทยครับหลายจุดทั่วทุกมุมโลกนั้นยังคงต้องเผชิญกับภัยทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
อย่างที่สหรัฐอเมริกานะครับสถานการณ์ไฟป่านั้นยังคงเป็นหนึ่งภัยที่คุกคามชีวิตประชาชนหลายชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพเหตุการณ์ไฟป่าที่เกิดขึ้นบริเวณทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนีย
ซึ่งขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้ทำลายบ้านเรือนของประชาชนเป็นจำนวนมาก
ทำให้มีประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณดังกล่าว
กว่า สี่พัน คนต้องอบพยพหนีจากไฟป่าที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
โดยล่าสุดมีรายงานนะครับว่าไฟป่าครั้งนี้นั้นกินพื้นที่ไปแล้วกว่า สามพัน เอเคอร์
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเข้าไปควบคุมเพลิง
ต้องใช้ถึง หนึ่งพันสี่สิบสี่ คนเลยทีเดียว
ซึ่งสาเหตุของการเกิดไฟป่าในครั้งนี้นั้นก็เกิดจากสถานการณ์ภัยแล้งนั่นเองนะครับ
ไปต่อกันที่รัฐหลุยเซียน่าครับ

เป็นภาพเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ทางการนั้นต้องประกาศภาวะฉุกเฉินน้ำท่วมฉับพลัน
คาดการณ์ว่าน่าจะรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
โดยต้องใช้เจ้าหน้าที่กว่า เจ็ดพัน คนเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่ตกค้างตามบ้านเรือนและในรถยนต์ครับ
มาดูกันที่ใกล้บ้านเรากันบ้างนะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีรถบัสคันหนึ่งครับ
บรรทุกนักท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยนะครับเต็มคันรถขนาดแล่นอยู่บริเวณเบื้องล่าง
ปรากฏว่ามีดินจากภูเขาเนี่ยนะครับพังถล่มลงมาจนทำให้ฝังรถบัสคันดังกล่าวเกือบมิดคันรถเลยทีเดียว
ไปต่อกันนะครับกับภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้บันทึกได้จากกล้องวงจรปิด
เป็นภาพที่หน้าผาสูงกว่า สี่สิบ เมตร ในเมืองลู่เหลียงมณฑลซานซี
หลังก่อนหน้านี้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันหลายวัน
จนทำให้ดินบริเวณหน้าผาไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้จนเกิดเป็นภาพอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ดินบริเวณอุโมงพังลงมาจนทำให้เกิดการจราจรติดขัดหลายชั่วโมงเลยทีเดียวครับ
นอกจากบนบกแล้วทางอากาศครับก็ได้รับผลกระทบจากความแปรปรวนสภาพอากาศเช่นเดียวกัน
ที่ออกเดินทางจากบอสตันมุ่งหน้าไปยังซานคราเมนโตตกหลุมอากาศอย่างรุนแรง

จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ส่งผลให้ผู้โดยสารกว่า ยี่สิบสอง คน
ลูกเรืออีกสองคนบาดเจ็บอย่างหนักเลยทีเดียว
เพื่อส่งผู้บาดเจ็บไปยังโรงพยาบาล
ก่อนที่จะนำเครื่องบินลำใหม่นั้นไปส่งผู้โดยสารรายอื่นไปยังจุดหมายปลายทาง
จากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้เที่ยวบินนั้นล่าช้าไปหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ
จากสภาพอากาศมาดูเรื่องของเหตุการณ์แผ่นดินไหวกันบ้างครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดรุนแรงนะครับ
เป็นแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดสาม โดยทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สี่ คน
บาดเจ็บหกสิบแปดคนบ้านเรือนพังราบคาบในหลายหมู่บ้านนะครับ
โดยจุดศูนย์กลางนั้นอยู่ใกล้กับเมืองชิเว่ทางตอนใต้ของเปรู
ศูนย์กลางแผ่นดินไหวลึกลงไปใต้ดินเพียงแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้น
ถนนหนทางถูกตัดขาดนะครับทำให้ยากแก่การเข้าไปถึงพื้นที่ที่เป็นจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหว
มาดูกันที่ในประเทศไทยกันบ้างนะครับ
จากสภาพอากาศนั้นแปรปวนอย่างหนักนะครับ
อิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
ซึ่งเป็นจุดชมวิวยอดดอยอินทนนท์จากสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นก็ทำให้ทหารหารเสียชีวิตทั้งหมดห้านาย
ทางรายการจับตาเตือนภัยก็ต้องขอแสดงความไว้อะไรอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ
และนี่คือภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นทั้งในไทยเองต่างประเทศเองนะครับ
นับวันนั้นจะดูทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นการใช้ชีวิตช่วงนี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
การติดตามข่าวสารการติดตามสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ